เรื่องของอาชงอาชีพกันบ้างดีกว่า
นี่เขากำลังฮิตเลย

อร่อยมากก็จะทานง่ายสิคุณ

เจ้าหน้าที่เกษตรจังหวัดนครพนมและผู้ที่เกี่ยวข้อง
ก็ได้ร่วมแถลงข่าวเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์
นะครับแล้วก็ส่งเสริมให้มีการผลิตเพื่อเป็นการสร้างรายได้
ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ที่สำคัญนี่ยังเป็นการการันตีคุณภาพของผลผลิตแตงโม
ที่มีรสชาติอร่อยสะอาดและปลอดสารพิษครับ
เพื่อให้เป็นที่ยอมรับของตลาดทั้งไทยและต่างประเทศอีกด้วย

ปัจจุบันนะครับแตงโมไร้เมล็ดของนครพนม
สามารถสร้างรายได้หมุนเวียนนะครับ
ปีละกว่าสองร้อยห้าสิบล้านบาทเยอะอยู่นะครับ
แล้วก็นอกจากนี้ครับก็จะได้รับการสนับสนุน

ยังได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชน

รวมถึงสวนนงนุษย์พัทยาครับ
ที่ได้นำผลผลิตแตงโมไร้เมล็ด

อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมด้านการตลาด
การันตีคุณภาพให้เป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้น
สำหรับแตงโมไร้เมล็ดนครพนมที่นี่นะครับ
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกแตงโมไร้เมล็ดอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม
ก็ได้บุกเบิกลิเริ่มปลูกเอาไว้
จนมีพื้นที่ในการเพาะปลูกมากกว่า สองพันห้าร้อย ไร่ครับ
และมีผลผลิตออกสู่ตลาดนะครับปีละ ห้าพัน ถึง หกพัน ตัน
มีราคาจำหน่ายนะครับเฉลี่ยกิโลกรัมละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทนะครับ

แล้วในอนาคตเชื่อว่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่
ที่มาแรงอีกด้วยนะครับ

มาแรงไม่ใช่มาแรงมาแรงแมลงอย่างนั้น

คือถ้ามาขายในกรุงเทพนะก็ต้องยอมรับว่ามันก็จะแพงขึ้นอีกนิดนึงนะครับ
แต่นั่นทำให้เกษตรกรนั้นเขามีรายได้ครับ
ราคาเนี่ยมันก็จะลูกหนึ่งนะ

ใช่แต่ว่าถ้าเกิดหลายคนชอบทานนะ
อย่างแตงโมอย่างนี้บางคนบอกว่าทานไปแล้วมันรำคาญตรงที่มันจะมีเมล็ดเยอะ
นี่ผมกำลังจะบอกเลยนะว่าการที่ทานแตงโมไร้เมล็ด
ถ้าคุณเอาไปเปรียบเทียบกับแตงโมที่มันมีเมล็ดเนี่ย
เผลอแตงโมไร้เมล็ดมันอาจจะหวานกว่าด้วยซ้ำ

ทานก่อนว่ามันอร่อยไหมเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะเอามาฝาก

อร่อยจริงอร่อยจริงเคยทานแล้วแล้วผมชื่นชอบมากเลยนะ
แตงโมไร้เมล็ดเนี่ยแช่ตู้เย็นเย็นนำมาทานอุ้ยหวานเจี๊ยบอร่อย
ถ้าเกิดแช่ช่องฟรีสก็จะเหมือนทานไอติมไปด้วย

เสียวฟันจี๊ดขึ้นสมองเลย